เสียงมานี่เหรอ เนี่ยมันมาตามปล่องเนี่ย
พัน นี่ ไม่ต้องแล้ว ร้อน
อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
พังนะ เอาแสดงติดแล้ว
อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
ล็อกเลย
อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
อ๋อเรื่องนี้เลยนะ
อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
ใช่
อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
นี่ประมาณนี้
อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
เอาลงลงลง
แล้วนี่อะไรโค เฮ้ยบ้า
เหี้ยเอ้ย
ดูดิผู้ชายดูดิ
มันจะร่วงเหรอ รอรอรอเดี๋ยวโดนแล้ว
โอ้ยเนี่ยหมด หมดแรง

อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวของเราละของเราละ
อันดับที่สุดท้ายก็จะเป็น
จับหนังหัวไว้เอาหนังหัวเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม้

ยกขายกอีกอีกอีก เฮ้ย เสียดาย
มีแผล นี่แผลมาเลย ทำแผลดิ
นี่นี่ นี่ อ๋อขามนี่
ทำแผล
ตายแล้วมึงเอ้ย อ๋อแค่เป่าว่า